อาจจะยังไม่เป็นที่นิยมในประเทศไทยมากนัก
แต่ว่าไม่นานมานี้เพิ่งจะมีการจัดการขันชิงแชมป์ประเทศไทย

ก็หวังจะใช้รายการนี้นะครับในการพัฒนากีฬานี้
แล้วก็ทำให้นักกีฬาไทยก้าวไปแข่งขันในระดับโลกได้

ภาพบรรยากาศการแข่งขันกีฬาเฮดดิสชิงแชมป์ประเทศไทย
รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีรอบชิงชนะเลิศ
ต้องบอกเลยว่าปีนี้ดวนกันอย่างสุดมันครับ
ก่อนวรกฏอรุณดีจอมหม่งวัยสิบแปดปี
จากโรงเรียนศรีกระนวลวิทยาคมจังหวัดขอนแก่น
จะเอาชนะรุ่นน้องจากโรงเรียนเดียวกันไปได้

ต้องยกให้อดีตนักฟุตวอลเล่ทีมชาติไทย

ที่พยายามปลุกปั้นกีฬาชนิดนี้

ของโรงเรียนศรีกระนวลวิทยาคมจำนวนแปดคน
ที่มีพื้นฐานจากกีฬาตะกร่อและนักฟุตบอลเล่

ทะลุเข้าชิงกันเองได้อย่างเหลือเชื่อครับ หลักๆก็คือเกมเสิร์ฟครับเกมเสิร์ฟต้องชัวร์แล้วก็กล้าเล่นที่จะเสิร์ฟไป สี่จุดนะครับซ้ายขวาแล้วก็สั้นยาวแล้วก็ตำแหน่งการเสิร์ฟก็จะมีซ้ายกับขวาตอนนั้นเองจังหวะที่สองก็คือการ follow ตามขึ้นมาเล่นวอลเล่หน้าเน็ตนะครับนั่นคือเป็นจุดเด่นของโรงเรียนศรีกนวลวรกตอรุณดีครับเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่ตอนอยู่ม สามนะครับตั้งแต่ทำทีมฟุตบอลเล่เมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เรื่องเนื่องจากเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับ
ภาพจิตใจเรื่อง ใจสู้อะไรอย่างนี้ค่อนข้างจะด้อยกว่าทีมโรงเรียนอื่น
ซึ่งพยายามพัฒนาด้านจิตใจแล้วก็ฝีมือ
ก็พัฒนามาเรื่อยจนได้แชมป์ฟุตบอลเล่ระดับประเทศนะครับ

คือจบม หก ก็ได้แชมป์เฮดดิสประเทศไทย
ก็ถือว่ายินดีกับลูกศิษย์คนนี้ด้วย
อาจารย์ธานียอมรับนะครับว่าหลงเสน่ห์กีฬาชนิดนี้
เพราะเป็นการผสมผสานกีฬาหลายชนิดเข้าด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล เทนนิส วอเล็กบอล และเทเบิลเทนนิส
จุดเด่นคือการหม่งทำคะแนนของนักกีฬา

โดยเฉพาะการขึ้นโต๊ะทำแต้มหน้าเน็ตที่ผู้แข่งขัน
สามารถงัดทีเด็ดของแต่ละคนออกมาโชว์ได้อย่างเต็มที่
ตื่นเต้นและสนุกสนานกว่าจะได้แชมป์มันก็เหนื่อยอยู่ครับ
เป็นอะไรที่ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ
ก็เพิ่งเล่นได้ประมาณสักสองเดือนนี้ครับ
อยากให้มีคนติดตามกีฬาชนิดนี้มากนะครับ
ได้แชมป์ก็มีเงินรางวัลมีอะไรให้ด้วยครับ
โดยอาจารย์ธานีเน้นย้ำนะครับว่า
อยากพัฒนานักกีฬาในระดับเยาวชน
เป้าหมายคือการไปแข่งขันในระดับชิงแชมป์โลกที่ประเทศเย

หากได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่
มั่นใจเลยครับว่าเด็กไทยจะมีโอกาส
ได้ไปโลดแล่นในเวทีระดับโลกอย่างแน่นอนครับ

ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน